คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
คือเรื่องของเรื่องมีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงเข้าที่ขมับขวา

ทีนี้มันมีภาพกล้องวงจรปิดจับได้ค่ะ
ตำรวจเขาก็กำลังเร่งตรวจสอบกันอยู่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เขายิงตัวตายหรือว่ามันเป็นเหตุการณ์อื่นกันแน่
ซึ่งทางครอบครัวก็บอกนะคะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยก็มีภาระหนี้สินแล้วก็ค่อนข้างเครียด

แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียด
เพื่อจะได้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งมาค่ะว่าพบศพชายเสียชีวิต
บริเวณสี่แยกท่าพระถนนเพชรชะกะเสมนะคะ
ซึ่งตำรวจสอนอท่าพระกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็เลยรีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบศพนายวิชัยศักดิ์ศรีเจริญยิ่งวัยห้าสิบหกปี
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กลางถนนค่ะ
สภาพศพก็มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ศีรษะตรงขมับขวานะคะ
ลูกกระสุนปืนเนี่ยก็เข้าไปที่ขมับทะลุไปถึงขมับซ้ายเลย

ปรากฏว่าด้านบนสะพานข้ามแยกท่าพระเนี่ย
แล้วก็มีรองเท้าแตะหนึ่งคู่ถูกถอดทิ้งเอาไว้ด้วย

ผู้ตายเนี่ยพักอยู่กับญาติพี่น้องในซอยวัดสังกระจายย่านอิสรภาพ
อาชีพก็คือเป็นเซียนพระซื้อขายพระเครื่อง
ช่วงก่อนเกิดเหตุสองสามวันที่ผ่านมาค่ะ
ผู้ตายมีอาการเครียดมากจากการเป็นหนี้สินหลายหมื่นบาท
จนกระทั่งเช้าเมื่อวานนี้
ผู้ตายเนี่ยเอ่ยปากขอยืมเงินพี่สาวสามหมื่นบาทไปใช้หนี้
พี่สาวก็บอกว่าเออได้สิเดี๋ยวให้ยืม

พอธนาคารเปิดปุ๊บเนี่ยจะเบิกมาให้เลย
แต่กลายเป็นว่าผู้ตายตัดสินใจยิงตัวตายซะก่อนค่ะ ก็เงินแบบบางทีเขาเอามาแล้วซื้อของมาแล้วมันไม่สามารถปล่อยได้หรือบางทีไปฝากเพื่อนแล้วเพื่อนก็พอปล่อยได้ก็ไม่เอาเงินมาให้อย่างเงี้ยมันก็เลยไม่มีเงินหมุนก็เลยอย่างเงี้ยเออเรื่องเรื่องเครียดเนี่ยเขาไม่พูดแต่ปกติเขาก็เป็นคนคุยเก่งคุยเล่นกับเพื่อนฝูงข้างนอกหมดใครๆเขาก็รักแต่ว่า
จากที่สอบสวนญาติแล้วเนี่ยตำรวจก็คาดว่าผู้ตายน่าจะเครียดเรื่องหนี้สินนี่แหละ

อยู่บนสะพานข้ามแยกท่าพระจอดรถแล้วก็ถอดรองเท้าก่อนที่จะปีนไปนั่งห้อยขาอยู่บนราวสะพาน
แล้วก็ตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงตัวตายแล้วก็ร่วงลงมาเสียชีวิตอยู่ที่พื้นเนี่ยนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่าก็ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งก่อน
จะได้เอามาเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าผู้ตายเนี่ยยิงตัวตายเองหรือว่าถูกคนอื่นยิงตาย
แล้วก็ประเด็นเรื่องหนี้สินเนี่ยก็จะต้องมาตรวจสอบดูด้วยว่าเป็นการกู้ยืมกันแบบปกติ
หรือมีการคิดดอกเบี้ยเกินที่กฎหมายกำหนดค่ะ